เอาล่ะคุณผู้ชมไปช่วยกันบอกบุญหน่อยค่ะ
ที่จังหวัดอ่างทองนี่นะมีจิตอาสาใจดีใจบุญนะ
แต่งชุดไทยแล้วก็เดินไปบอกบุญว่า
อยากจะให้พ่อแม่พี่น้องช่วยกันสมทบทุนไปบริจาค
ช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเอดและเด็กกำพราที่วัดพระบาทน้ำพูกันหน่อยค่ะ
ครับ นี่ ใช่แล้วเป็นขบวนเป็นคณะอันมาเลยนะคะ เห็นแล้วน่าชื่นชมนะ
มากันหลายคนด้วยไม่ใช่คนเดียวใส่ชุดไทยเรียกว่าแต่งองค์ทรงเครื่องกันเต็ม
แถมมีหน้ากากอนามัยเข้าชุดด้วยอันนี้ดีมากนะคะ
เขาเดินกันมาบริเวณตลาดเกษตรสุวพันธ์เมืองทองอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ
เป็นกลุ่มจิตอาสาชุดไทยวัยเก๋าโครงการสยามปันสุขเป็นสะพานบุญ
เพื่อชีวิตที่ยังมีความหวังของผู้ป่วยโรคเอดและเด็กกำพระวัดพระบาทน้ำพุค่ะ
ก็เดินบอกบุญผ้าป่าให้กับประชาชนพ่อค้าแม่ค้าภายในตลาด
โดยหนึ่งในจิตอาสาที่อยู่ในขบวนนี้ก็คือนายนรงบุญสิริอายุหกสิบปี
ท่านบอกว่าตัวเองเนี่ยก็เป็นจิตอาสากลุ่มชุดไทยวัยเก๋าได้รับใช้หลวงพ่ออลงกฎเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุมายาวนานแล้วล่ะ
ก็เลยขอมาเป็นสะพานบุญบอกต่อบอกบุญผ้าป่ารับบริจาคเงินสิ่งของผักปลาอาหาร
ไปช่วยเหลือผู้ป่วยเอดที่มีจำนวนมากถึง สองพัน คน
แล้วก็ยังมีเด็กกำพร้าที่รักษาตัวในวัดพระบาทน้ำผู้ด้วย
ซึ่งพูดถึงวัดพระบาทน้ำผู้หลายคนก็ทราบดีนะคะว่า
ที่นี่ก็มีการดูแลผู้ป่วยโรคเอดและเด็กกำพร้าจำนวนมาก
แต่ว่าตอนนี้ก็ถือว่าขาดแคลนทุนทรัพย์อยู่
เพราะว่ามีผู้ป่วยอีกหลายคนเลยที่ต้องการความช่วยเหลือ
ทางคุณนรงค์และเพื่อนเองก็พร้อมที่จะเป็นจิตอาสานะคะ
ที่จะช่วยเป็นสะพานบุญก็เลยใส่ชุดไทยมาบอกบุญ
เพื่อให้คนที่มีจิตศรัทธาหรือว่าแบ่งปันช่วยเหลือน้ำใจกันได้
ก็ได้ทำบุญร่วมกันนะคะก็อนุโมทนา
สาธุนะเอาจริงนะคุณผู้ชมสำหรับที่วัดแห่งนี้ถ้าอยากจะทำบุญเนี่ย
ช่วยได้หลายวิธีจะเป็นเงินเป็นสิ่งของเป็นกำลังใจก็ได้ทั้งนั้นเลยนะคะ